พูดถึงความพร้อมทั้งสองทีมแล้วเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับ
เพราะว่าสถิติการเจอกันสิบเก้าครั้ง

ลองดูสถิติของคู่นี้หน่อยครับว่าความน่าสนใจนั้นเป็นอย่างไร
ถ้วยกรในปีนี้เป็นปีที่มีการครบรอบหนึ่งร้อยปีของถ้วยนี้
พร้อมกับครบรอบของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยด้วยครับ
สองสโมสรยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยโคจรมาพบกัน
นั่นหมายถึงศักดิ์ศรีที่มากกว่าเกมฟุตบอล
กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง
นอกจากนั้นทั้งสองทีมยังได้จารึกสถิติที่น่าสนใจ
กลายเป็นสีสันที่เพิ่มอรรถรสของการรับชมบิ๊กแมตช์ในเกมนี้
พิจารณาการพบกันของคู่นี้พบว่าทั้งคู่เจอกันมาทั้งสิ้น สิบเก้า ครั้ง
เป็นบุรีรัมย์ที่มีสถิติเหนือกว่าชัดเจน
แบ่งเป็นชนะ สิบ นัด และเสมอ เก้า นัด
ส่วนการพบกันในฟุตบอลถ้วยทุกรายการพบกันทั้งสิ้น เจ็ด ครั้ง
บุรีรัมย์ชนะได้สองครั้งโดยเป็นการชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษหนึ่งครั้ง
ขณะที่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกไก่สองครั้ง
เป็นทีมปราสาทสายฟ้าที่เอาชนะได้ทั้งหมด

มาดูในส่วนของสถิติผู้ทำประตูกันบ้าง
การพบกันของคู่นี้ผู้เล่นที่ทำประตูสูงสุด
และเป็นประตูจากฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งหมด
นอกจากนี้การพบกันของทั้งคู่มักจะเป็นผู้เล่นต่างชาติที่เป็นผู้ทำประตู
แต่มีเพียงสามคนที่เป็นผู้เล่นไทยที่สามารถทำประตูได้ในการพบกันของคู่นี้
ที่ทำประตูได้ในปี สองพันสิบสอง เท่านั้น
ศึกครั้งนี้นอกจากคีย์แมนของทั้งสองทีมแล้ว นี่จะเป็นครั้งแรกที่แม่ทัพใหญ่ของทีมกิเลนผยองจะเป็นโค้ชไทย
นำโดยทศตวรรณศรีปานที่จะเผชิญหน้ากับทีมปราสาทสายฟ้า
ซึ่งผลลัพธ์ในเกมนี้ก็นับว่าน่าสนใจกับการเลือกใช้งานของกุนซือไทยรายนี้
มาลุ้นกันว่าการพบกันของทั้งคู่ในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันเสาร์นี้จะมีสถิติอะไรประดับวงการฟุตบอลไทย
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้รับชม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน